คุณผู้ชมคะข่าวนี้ต้องบอกว่าเป็นความรักความศรัทธาที่พี่ตายอรไทยมีต่อแม่ฮันนี่ศรีอีสานจริงนะคะคุณผู้ชม
พอทราบข่าวจากครูบาอาจารย์ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังระดมทุนสร้างสารให้กับแม่ฮันนี่
พี่ตายเองค่ะรีบยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือทันทีนะคะ
แถมยังชวนแฟนเพลงมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
พี่ตายเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะคะว่าโอ้โหตัวเองเนี่ยนับถือแม่ฮันนี่มาตั้งแต่เด็กแล้ว
ร้องเพลงแม่ฮันนี่มาตลอดเลยนะคะ
เพราะแม่ฮันนี่เนี่ยเป็นผู้จุดประกายความฝันที่อยากให้พี่ตายมาเป็นนักร้องเลยก็ว่าได้
ก็เดินทางมาไหว้ขอพรที่ศาลแม่ฮันนี่นี่ด้วยตัวเองเลยนะ
พอประสบความสำเร็จก็ไม่ลืมที่จะหาเวลามากราบที่ศาลนี้นะคะ
แล้วตัวเองทราบข่าวจากครูบาอาจารย์ที่นับถือว่าตอนนี้มีการปรับปรุงสาร
ก็เลยขอมามีส่วนร่วมค่ะแล้วก็ชวนแฟนเพลงมาร่วมบุญในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ไปขอพรแม่ไว้ว่าอัลบั้มชุดแรกถ้าถ้าขายได้ล้านจะเอาคอนเสิร์ตไปถวาย
ก็เลยได้ไปแล้วเป็นจุดเริ่มต้นที่ก็ทำคอนเสิร์ตถวายแม่มาแบบเกือบทุกปี
ตัวสารเองเราเคยไปไหว้ขอพรอะไรต่างมันเป็นสารเดิมมานานแล้วนะคะ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่อยู่ในใจของตายมานานแล้วด้วยนะคะว่าเราอยากปรับปรุงสื่อให้แม่เป็นต้นแบบมา
ตั้งแต่ การเป็นการที่เราเริ่มฝึกร้องเพลงมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะ
วันนี้พอมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ที่อยากจะปรับปรุงในจุดนั้นเราก็ยินดีมากแล้วก็ร่วมกันส่งข่าวแทนเพลง อ่า
ตายแอบกระซิบมานะคะว่าตั้งใจที่จะปรับปรุงสารให้เสร็จภายในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
เนื่องจากว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเป็นวันครบรอบการจากไปของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนั่นเองนะคะ
ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับการปรับปรุงสารของแม่ฮันนี่ในครั้งนี้ด้วยนะ
ดิฉันก็เป็นคนศรีสะเกดนะก็เคยเห็นสารคุณแม่ฮันนี่เหมือนกัน
ก็แบบว่ายกมือไหว้สาเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ทำบุญร่วมกันเนาะ